เอาเราคุณรบกวนสินี่นี่นี่ฮอตฮิตมากตอนนี้สาวสวยคนนี้
น้องขวัญอุสามณียังไงคะว่าไปสิเขาเปิดตัวแล้วเนี่ย เหรอฮะ

พี่หนุ่มข่าวขวัญอุสามณี

เสร็จปุ๊บนี่ก็ได้มีการเชิญสื่อหรือสื่อในงานครั้งนี้

คุณแก้ว พี่สาวคุณขวัญนะฮะก็เมื่อก่อนเคยเล่นละครด้วย นะครับทีนี้เนี่ยในงานเนี่ยปรากฏว่า คุณแก้วพี่สาว ค่ะ
เซอร์ไพรส์คือคุณก๊อฟเนี่ยมามาด้วย
เขาก็รู้จักกันกับน้องขวัญนะเขาก็ไปแสดงความยินดี

เสร็จปุ๊บพอหลังจากที่ทางคุณขวัญสัมภาษณ์เสร็จก็เป็นคุณก๊อฟก็เดินไป

หมายถึงว่านักข่าวก็คงอยากได้ภาพคู่กัน
แต่เขาก็บอกชัดเจนว่าเขาขอไม่ให้สัมภาษณ์

เขาก็อยากสัมภาษณ์เรื่องงานของเขา
ก็เลยจะสัมภาษณ์ก๊อฟคนเดียว

แก้วกำลังคุยกับพี่ตือ

อะไปไป เอ้ยตอนพี่ก๊อฟไปแล้วค่ะ อ้าว ก๊อฟมาแล้ว อ๋อนี่คือตอนที่พาออกไปแล้ว หลังจากที่มีมีชงเฉงกันมาแล้ว ก๊อฟก๊อฟก๊อฟงงอะก๊อฟก๊อฟถึงขนาดกับแบบโอเคไปแล้ว

บวชมา อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

เดี๋ยวสิเดี๋ยวสินี่ไงเดี๋ยวเขา ลูกแก้วนี่กิตติศัพท์เขาแน่นอนมานาน

อ่า เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อย ก็จำไม่ได้
ตากล้องก็แบบว่า ไปข้างหลังไปข้างหลัง ลูกแก้วอยู่ไหน
เมื่อกี้น้องขวัญกับคุณแม่นะคะ อันนี้อีกมุมนึงอีกมุมนึง นู่น นู่น
ไปคุยกันอันนี้เขา คุยกัน เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ไหนอะ
ตากล้องก็เยอะไหมทุกคนแพนตามทางนั้นหมดไง

เออ คือตามภาพอะ
ตามว่าเกิดอะไรกันแล้วก็จูงมือ

ก็คือบอกก๊อฟไปเถอะไปไปออกจากนี้ไปก่อน ทำไมจะเสียก๊อ
เหรอ ไม่ใช่อะโอเค

ที่ได้ยินเสียงมาคือเป็นทางคุณแก้วเนี่ยกำลัง
คือเขาก็ลักษณะประมาณว่าวันนี้

ก็แม่ก็ต้องออกมาขอโทษแทนขวัญก็แม่ก็ออกมาขอโทษ นี่

คือเขากำลังกำลังสัมภาษณ์อย่างนี้ปุ๊บ ขึ้น

ขวัญอยู่วงการมาตั้งแต่เด็กจนโตขนาดนี้

คือคุณแก้วเขาตะโกนบอกอย่างนี้เลย

พรุ่งนี้ขวัญกับป้าตือจะแถลงข่าวเรื่องนี้

ก็คือไม่ต้องสัมภาษณ์ว่าอย่างนั้นเถอะ

นะ สมัยก่อนสัมภาษณ์ขวัญ
แก้วยังมาทำเสียงขวัญสัมภาษณ์กับฉันมาแล้วเลย
ได้ข่าวคุณไม่ได้ตบตีเขามาด้วยนะ
โอ๊ยฉันเคยเกือบจะบ็อกซิ่งซาวมาแล้วนะ

แกก็ทำงานเมื่อก่อนทำงานเครือข่ายบริษัทอยู่อันหนึ่ง

เกิดจะมีการฟ้องร้องอะไรกันผมไม่เกี่ยวข้องนะครับ
หนูไม่เกี่ยวหนูแค่ถามนะคงอยากรู้จริง
บางทีก็อย่าโลกสวยกันเยอะเว้ย โอเคกันเล่ามา
ถ้างั้นนักข่าวถ้าสมมุติไม่เชิญมาเรื่องความรัก
ใครเขาจะมาเปิดผลิตภัณฑ์โฆษณาเขาก็ไม่ได้อีบ้า
โรคจิต ละครละคร

เขายังไม่ได้เป็นป้าอายุเขายังน้อย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้รอรอฟังแล้วกันว่าป้า
กับขวัญจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงตอนหกโมงเย็นพรุ่งนี้ เหรอชีวิต
ทอล์กทะลุดาว